เหมือนกับมีคนอยู่เบื้องหลังคุณการอีกทีสั่งคุณการให้จัดฉาก
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเสียโป้มาตั้งหลายที
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกจนเธอต้องแจ้งความ

ใช่บอกว่ามีสองเหตุการณ์ยี่สิบสี่เมษายนมาสองทุ่มครึ่ง
เมษายนก็มาอีกเวลาใกล้กัน
มาถึงแล้วก็เนี่ยมาถามคนในบ้านว่ามีใครอยู่บ้าง
พอบอกว่าน้องสาวอยู่เสียโป้ก็เดินออกไป
คุณการก็เลยเอาภาพเหล่านี้มาโพสต์ให้ดูว่า
ก็เขาบุกมาในยามวิการบ่อยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
แล้วคุณการก็ให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยว่า
คือเสียโป้ยืมเงินไป๕๐ล้านบาท
ทยอยจ่ายทีละห้าแสน

แต่ว่าในมุมของเสียโป้ก็ตอบโต้ไปบ้าง

เสียโป้มาที่บ้านอยู่บ่อยตอนกลางคืนนะคะ

เป็นข้อความคุยกันทางไลน์เนี่ยค่ะ

ย้ำว่าอย่าให้เสียเงินห้าแสน

แล้วชวนให้มาหาให้มาอยู่
แล้วก็เป็นลักษณะพูดคุยเชิงสัมพันธ์ทางชู้สาวกัน
เป็นไลน์สนทนาระหว่างเสียโป้กับ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่คาดว่าจะเป็นคุณการ
แต่ดูท่าทางจากลักษณะการพูดคุยแล้ว

เนี่ยแต่คุณการก็บอกว่าไม่อยู่เฉยแน่

ไอ้ข้อความที่คุยกันทางไลน์ที่เสียโป้เอามาโพสต์เนี่ย
คุณการบอกว่าให้ลองสังเกตดูดี

ว่าข้อความคุยกันตอนตีหนึ่ง
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเสียโป้มาที่บ้านสามทุ่มสี่สิบ

ดูช่วงเวลาให้ดีเนี่ยเห็นไหมตีหนึ่งสิบสามตีหนึ่งสิบสี่อย่างนี้
แต่เสียโป้ไปที่บ้านสามทุ่มสี่สิบมัน

คือถ้าเสียโป้จะบอกว่าก็
เจ๊หรือว่าพี่การด้วยเรียกไว้มาเอง

แต่ในมุมคุณการเหมือนก็บอกว่าทำไมคุณมาก่อนเรียก
ถ้าจะบอกว่าเรียกให้มามันต้องคุยกันก่อนสิ
ใช่เนี่ยก็โต้กันไปมาเนี่ยค่ะจากสองฝากฝั่งนะคะ
ทีนี้ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานบอกว่าเชิญคุณการวิพากรไปสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณการก็ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเสียโป้ยืมเงินไปจัดมวย
ล้านบาทจะต้องทยอยจ่ายงวดละห้าแสนบาท
แต่มวยก็ไม่ได้จัดเหมือนที่คุณภาคภูมิเล่าไป
พอมวยไม่ได้จัดเงินก็ไม่ได้ก็เลยไม่คืนเงินคุณการ
พอคุณการทวงถามไปเสียโป้ก็ขู่
แล้วก็ขับรถมาจากฝั่งทนเลย
ส่วนปืนก็รู้ว่าเสียโป้เนี่ยติดรถอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

โป้กับเพื่อนที่ถูกควบคุมตัวหน้าบ้านคุณการนะคะ
คนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รวม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

ถ้าไปยุ่งไปข่มขู่อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะถอนประกัน
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกว่าอาวุธปืน
เรื่องของการพิมพ์ลายนิ้วมือผู้ต้องหาก็ส่งให้กองทะเบียนประวัติตรวจสอบ
แล้วก็มีการตรวจยาเสพติดในร่างกายของเสียโป้และเพื่อนด้วย
ก็ส่งไปให้โรงพยาบาลตำรวจตรวจพิสูจน์เดี๋ยวต้องรอผลสักระยะหนึ่ง ครับ
โป้เองก็ไม่เคยมีประวัติถูกจับที่ไหนมาก่อน
ตำรวจบอกว่าก็จะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมทุกมิติ
ทั้งเรื่องของอาชีพทั้งเรื่องของเส้นทางการเงิน
ได้เงินมาจากที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ตำรวจดำเนินคดีเสียโป้ตามพรบออาวุธปืน
ส่วนคดีช่อกงทางการเขาบอกว่ากำลังรวบรวมหลักฐาน

เรื่องของพรบออาวุธปืนก็กรณีที่ไปที่บ้านคุณการ